มีข่าวดีมาเสิร์ฟก่อนเลยนะคะ
ใครที่รอโครงการคนละครึ่งเฟสสองอยู่
สมใจแล้วค่ะครับนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่ประชุมของสบสหรือว่า
คณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ย
เขามีมติเห็นชอบให้ต่อโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะคะ

กลุ่มแรกก่อนนะคะกลุ่มเดิมสิบล้านคน
อันนี้กลุ่มที่สอง ห้าล้านคนจะเป็นกลุ่มใหม่นะคะ
ล้านคนที่ยังลงทะเบียนไม่ผ่านก็คือเป็นกลุ่มใหม่
เริ่มเปิดให้ลงทะเบียน สิบหก ธันวาคมนี้
เวลาเดิมค่ะก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มค่ะ

ตอนแรกเนี่ยสิบล้านคนก่อนเนี่ยได้รับแค่ สามพัน ถูกไหม ครับ
แต่ว่าไม่ต้องน้อยใจก็ได้เพิ่มเหมือนกันนะครับ
กลุ่มเก่านะคะกลุ่มนี้ ห้า ล้านคนจะได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาท
มีเวลาใช้ สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้ะ
กลุ่มที่สองค่ะคุณผู้ชมเป็นกลุ่มเดิมนะคะ
ล้านคนที่ลงทะเบียนเฟสหนึ่งไปแล้ว

เพราะที่ประชุมสบสจะเพิ่มเงินให้อีกคนละห้าร้อยบาท
ก็เท่ากับว่าวงเงินท่านเนี่ย สามพัน เดิมบวกด้วยห้า
ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย บาท เท่ากับคนที่จะลงทะเบียนในเฟส สอง
แล้วก็มีการขยายสิทธิ์การใช้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกสี่
แปลว่าสิทธิ์เฟสหนึ่งกับเฟสสองจะไปสิ้นสุดพร้อมกัน
ชนกันก็คือที่มีนาคมหกสี่นั่นเองนะคะ
กลุ่มที่สามสำหรับคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือว่าบัตรคนจนนะคะก็มีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าที่ประชุมสบสได้มีมติเห็นชอบ
ต่ออายุการเพิ่มเงินบัตรคนจนห้าร้อยบาทออกไปอีกสามเดือนนะคะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่มกราคมปีหน้านับไปสามเดือนค่ะ
แปลว่าก็จะไปจบคือมีนาคมใช่ไหมคะ
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะ
ตามตลาดนะคนไปสแกนกันเยอะคนใช้เยอะครับโครงการนี้
จังหวัดศูนย์ดำรงธรรมรับฟังไว้หน่อย เยอะเลยครับแอบขึ้นราคาอยากให้ตรวจสอบเอาเปรียบผู้บริโภค อยากให้ตรวจสอบร้านที่ร่วมรายการจังเลยครับตอนนี้กับข้าวที่เคยซื้อราคาปกติ จะเพิ่มขึ้นประมาณห้าบาทถึงสิบบาท อันนี้ผมไม่ค่ะ ได้พูดเองนะฮะอีกท่านหนึ่งนะครับโดนมากับตัวเลยค่ะร้านค้าแถวบ้าน